ใช่คนนั้นหรือเปล่าคะที่ถามหาในข่าวนะคะ

ครับคนแรกที่อยากเจอ นะครับ
แต่ว่าเจอเขาครั้งสุดท้ายก็เขาก็ยึดอำนาจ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

เขาก็ไม่ให้ความสำคัญผมเสียแล้ว

หนึ่งก็คือถูกดำเนินคดีโทษเท่ากันประหารชีวิต
สองก็คือไม่ได้เข้าสภาด้วยกันทั้งคู่

ผู้ที่มีบทบาทนัยยะที่

ผมยังเห็นคุณสุเทพสำคัญอยู่นะครับ
แต่ว่าแม้ว่าคุณสุเทพจะเห็นผมไม่สำคัญก็ไม่เป็นไร
ผมก็อยากจะดีเบตกับคุณสุเทพ
แม้ว่าลึกๆเนี่ยอยากจะเจอพลเอกประยุทธ์เสีย
ก่อน ค่ะ
เวลาจับหน้าคุณจตุพรไม่ต้องจับคู่ดิฉันนะคะ
เวลาเลือกจะได้เลือกเรียกคนเดียวนะคะ